เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านข้าวต้มครับในพื้นที่จังหวัดตรัง
มีผู้ชายผู้หญิงเขานั่งกินข้าวต้มกันอยู่
แล้วปรากฏว่ามีกระบะคันหนึ่งแต่งซิ่งมาจอด

คนในรถกระบะลงมาแล้วชักปืนยิงใส่

ผู้ชายคนที่เขานั่งกินข้าวต้มอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับ

แล้วเหมือนกับวนรถมาแล้วยิงซ้ำอีกครั้งด้วย

เหตุการณ์อุกอาจนี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
บริเวณหน้าร้านข้าวต้มในพื้นที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ผู้ตายคือนายจารุพงศ์อายุ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมครับ
กระสุนเจาะเข้าที่หัวสามนัด
หน้าผากเหนือคิ้วขวาและแก้มขวาอย่างละหนึ่งแผลนะครับ

ตำรวจเนี่ยตรวจสอบเพิ่มเติมเก็บรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ผู้ตายจอดอยู่ที่ถนนหน้าร้าน
แล้วมีมีดปลายแหลมของผู้ตายตกอยู่ด้วยหนึ่งเล่ม
เหล่านี้ก็เป็นข้อมูลของกลางที่ตำรวจนั้นเก็บรวบรวมได้นะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อเบื้องต้นคือนายนพดลอายุ
ขับกระบะแต่งซิ่งทะเบียนกไก่นหนู สี่หนึ่งแปดสี่ จังหวัดตรัง
มุ่งหน้าหลบหนีไปทางแยกอันดามันอำเภอห้วยยอดนะครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าในระหว่างเกิดเหตุเนี่ย
คือลูกค้าเขานั่งกันอยู่หลายโต๊ะที่ร้านข้าวต้ม ค่ะ
ฝั่งของผู้ตายเป็นลูกค้าขาจร
มากันทั้งหมดสี่คนเป็นผู้หญิงสองผู้ชายสองครับ
ผู้ตายน่าจะมากับเพื่อนแล้วก็เมียของเขาด้วย

คนในร้านเองกำลังรับบินลูกค้ารับออเดอร์จากลูกค้า
สักพักหนึ่งรถของผู้ก่อเหตุขับมาและจอดเลยไปนิดหนึ่ง

ผู้ตายเห็นว่ารถผู้ก่อเหตุขับมาจอดเลยหน้าร้านข้าวต้มไป
ไม่รู้เขานึกคิดอะไรฮะรีบวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์
แล้วไปหยิบมีดเล่มที่ตกอยู่ เอ๊ะ
เหมือนต้องการจะเอามาป้องกันอะไรหรือไม่อย่างไร
รีบวิ่งไปหยิบมีดก่อนเลย ไปหยิบมีด ค่ะ

แล้วเป็นจังหวะที่ฝั่งของคนก่อเหตุ
ซึ่งขับกระบะแต่งซิ่งมาแล้วจอดเลยร้านไปนิดหนึ่ง
ลงมาจากรถแบบไม่ได้ปิดบังใบหน้าเลยนะ

วิ่งลงมาแล้วชักปืนจากกระเป๋าสะพายข้าง
ยิงใส่ผู้ตายทันทีรัวปืนหลายนัด

คนที่ร้านก็ตะโกนบอกไปว่าอย่ายิงกันอย่ายิงกัน

แล้ววกกลับมายิงซ้ำอีกหนึ่งนัดฮะ ค่ะ
โอ้โหนี่โหดเยี่ยมมากนะครับ
ในระหว่างนั้นหลายคนตกใจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีเด็กผู้หญิงประมาณสี่คนนะครับ
ตกใจลงมาจากรถในฝั่งคนก่อเหตุ
วิ่งมาแล้วไปหลบกันที่ห้องน้ำเสียงปืนมันดังสนั่นไงครับ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตามลงมาแล้วบอกว่า
หนูขึ้นรถกลับมาขึ้นรถเร็ว
แต่จังหวะนั้นฝั่งคนก่อเหตุขับกระบะหลบหนีไปแล้ว
คือทิ้งเด็กสี่คนแล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคนเอาไว้ที่ร้านข้าวต้มฮะ
ก่อนที่ตำรวจจะมารับตัวพาไป
ฟังคนเห็นเหตุการณ์เล่าเพิ่มเติมครับ
ผู้เสียชีวิตวิ่งลงไปที่รถ
ก็เลยตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไร
แล้วพออยู่มันมีผู้ชายวิ่งมาจากรถ
วิ่งมาแล้วก็มาถึงก็ยิงเลยปั้งปั้งปั้ง
ก็เห็นผู้ชายนั้นก็ล้มเอ้าก็ตะโกนว่าอย่ายิง
ใช่แล้วก็มันก็วิ่งกลับไปมันวิ่งกลับไปที่รถ

ก็คือมาแบบปกติเลยพี่เปิดหน้า
ในเบื้องต้นนะครับตำรวจสืบทราบว่าทั้งคู่เนี่ยเคยมีปัญหากันมาก่อน
ทะเลาะกันรุนแรงมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ

ในขณะเดียวกันก็จะไปไล่ตรวจสอบข้อมูลของทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติมคนก่อเหตุหลังจากที่ยิงเสร็จปั๊บขับกระบะแต่งซิ่งหลบหนีไปใช่ไหมครับล่าสุดทีมข่าวแจ้งมาเมื่อกี้นี้เลย
มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป
ว่าปมเหตุที่แท้จริงคืออะไรทำไมถึงก่อเหตุอุกอาจแบบนี้นะฮะ